เรื่องของโลกร้อนเราก็ต้องพูดถึงหน่อย

ไปดูกันสิว่าวันนี้คุณชิสาเขามีเรื่องราวอะไรดีมาฝากจ้า
อยากจะหาซื้อกระถางต้นไม้หน่อยค่ะ
ก็เลยแวะมาที่ร้านกระถางต้นไม้

ส่วนใหญ่แล้วนะที่เราเห็นก็จะทำมาจากดิน
ทำมาจากปูนซีเมนหรือว่าทำมาจากพลาสติกใช่ไหมคะ

ปัจจุบันนี้นะมีการนำโฟมค่ะ
มาเป็นส่วนผสมในการทำกระถางต้นไม้แล้ว
ซึ่งโฟมเนี่ยมันก็เป็นวัสดุที่ย่อยสลายยาก
ถ้านำมาทำเป็นกระถางต้นไม้แล้วจะเป็นอย่างไร
ติดตามเรื่องราวดีๆนี้ในช่วงตลอดกู้โลก
คุณผู้ชมค่ะตามไปที่บ้านของกำนันด้วงได้เลย
กำนันด้วงหรือว่านายมานะนาฏโสภาค่ะ
อยู่ที่ตำบลม่วงหมู่อำเภอเมืองสิงห์บุรี
ที่แห่งนี้นะเป็นครัวเรือนต้นแบบการจัดการกับขยะต้นทางชุมชนบ้านม่วง
เขานำโฟมค่ะคุณผู้ชมโฟมที่ไม่ใช่แล้วมาเข้าเครื่องสับย่อยเป็นชิ้นละเอียดเล็กๆๆแบบนี้
จากนั้นค่ะก็นำไปผสมกับปูนในสัดส่วนแตกต่างกันไป
อันนี้คือเขาบอกว่าปูนเก้ากิโลกรัมทรายอีกสี่กิโลกรัมรวมถึงโฟมอีกหนึ่งกิโลกรัม
เมื่อได้ส่วนผสมทั้งหมดนี้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
นำส่วนผสมทั้งหมดนี้ใส่ลงไปในพิมพ์กระถางค่ะ
แล้วก็ปรับแต่งรูปทรงด้วยความประนีตให้เข้ากับแม่พิมพ์
ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบสองชั่วโมงนะคะ
เพื่อที่จะให้ปูนแห้ง
หลังจากที่ทิ้งเอาไว้สิบสองชั่วโมงแล้วปูนแห้งทำไงต่อ
ถอดแม่พิมพ์ออกค่ะจากนั้นนะคะ
ก็นำมาตกแต่งระบายสีเพิ่มความสวยงาม
แต่ก็ถือว่าทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ
พอทำแบบนี้วันหนึ่งมันก็เลยทำได้ประมาณ สี่ถึงห้า กระถาง
เขามีแม่พิมพ์แท่นแม่พิมพ์หลายอันนะคะก็ทำสลับกันไป
เทอันนี้เสร็จก็ทำอันใหม่ต่อไปนะคะ

ยังสามารถนำไปทำอิดตัวหนอนได้อีกด้วย
ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนการผลิตลงค่ะ
เพราะว่าใช้ส่วนผสมที่เป็นปูนและทรายน้อยลง
แถมน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายง่าย
ทนทานต่อการใช้งานอีกด้วย
และนอกจากทำกระถางทำอิดตัวหนอนแล้วนะคะ
กำนันด้วงเนี่ยยังนำมาทำแจกันป้ายชื่อ

โดยทุกชิ้นงานเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของโฟมเป็นหลักค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเอาโฟมที่เป็นขยะสิ้นเปลือง
เป็นขยะที่ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อม
มาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าด้วยนะคะ
พอทำชิ้นงานต่างเสร็จแล้วจะมีพ่อค้าแม่ค้า

เพราะสนุนราคาไม่แพงประมาณสักเจ็ดสิบบาท
ซึ่งก็แล้วแต่ขนาดของกระถางด้วยนะคะ
ใครที่ซื้อกระถางไปแล้วก็สามารถที่จะนำไปตกแต่งทาสีเองได้ด้วย
เห็นแบบนี้ใครสนใจอยากจะไปศึกษาเรียนรู้
หรือขอซื้อกระถางก็ติดต่อกำนันด้วงได้เลยนะคะ
หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เก้า เก้า หก หก นั่นเองค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วนะคุณผู้ชมเกิดปิ๊งไอเดียเลยนะ
โฟมที่เราทิ้งคว่างไม่ว่าจะเป็นกล่องโฟมหรือโฟมที่มากับรังที่เราซื้อของใช่ไหมคะ
สามารถนำมารีไซเคิลได้เพราะหากทิ้งไปเนี่ยโอ้โห
พูดเลยว่าหลายพันล้านปีกว่ามันจะย่อยสลายแน่นอน
เป็นหนึ่งไอเดียดีนะคะที่นำขยะมารีไซเคิลแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยโลกของเรา
และให้ลูกหลานของเราได้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีแบบนี้ได้ในตลอดกู้โลก